คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับที่จังหวัดสกลนครนั้นจะมีการจัดกิจกรรมที่ชื่อว่า
ปฐมยาตราปวงประชาสุขใจอาลัยองค์ภูมิพล
หนึ่งในไฮไลท์ก็คือว่าจะมีการจุดเทียนแสดงความอาลัยระยะทางยาวกว่า สิบสาม กิโลเมตร
และคาดว่ากิจกรรมนี้นะครับจะมีประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมนับแสนคนครับ
ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ เชิญครับ
ขณะนี้นะคะดิฉันอยู่ที่บริเวณสนามกีฬาอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
คุณผู้ชมคะสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่แห่งแรกที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินมา
เพื่อเยี่ยมประสบกรณิกรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพัน
และในวันพรุ่งนี้นะคะสถานที่แห่งนี้จะมีการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าด้วย
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะชาวอำเภอสว่างแดนดินกว่าสามสิบคนนะคะ
ได้พร้อมใจกันเดินค่ะไปยังบริเวณเขตเทศบาลนครสกลนคร
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าร่วมกิจกรรมแสดงความอาลัยค่ะ
ชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครกว่า สามสิบ คน พร้อมใจการออกเดินทางด้วยเท้า
ระยะทางกว่า แปดสิบเจ็ด กิโลเมตร มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเมืองนะคะ
เพื่อไปร่วมงานปฐมยาตราปวงประชาสุขใจอาลัยองค์ภูมิพล
ทางจังหวัดและองค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนหรือว่าในวันพรุ่งนี้
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้า
นายเอกพงศ์นิยมคุณกำนันตำบลพันนาอำเภอสว่างแดนดินนะคะ
เปิดเผยว่าการเดินครั้งนี้เป็นการเดินเพื่อรำลึกเส้นทางที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เสด็จพระราชดำเนินจากอำเภอสว่างแดนดินไปอำเภอเมืองเมื่อปี สองพัน
และเมื่อทราบว่าทางจังหวัดจะจัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัย
จึงได้ชักชวนคณะร่วมกันเดินทางเท้าไปด้วยกันนะคะ
เพื่อแสดงออกซึ่งหัวใจที่จงรักภักดี
โดยจะพากันเดินไปเรื่อยและให้ถึงสถานที่จัดงาน
ภายในเวลา สิบห้านาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ส่วนความพร้อมการเตรียมงานค่ะขณะนี้นะคะก็มีความพร้อมอย่างเต็มที่
โดยทางจังหวัดจัดเทียนไว้ให้ผู้เข้าร่วมงานได้ถือคนละสองเล่ม
คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางเข้าร่วมกิจกรรมนี้เรือนแสนคนค่ะ
ด้านเทศบาลนครสกลนครนะคะได้ประกาศรับบริจาคน้ำดื่มจากผู้มีจิตศรัทธา
เพื่อเตรียมไว้รองรับประชาชนที่จะเข้าร่วมกิจกรรมตลอดเส้นทาง สิบสาม กิโลเมตร
ส่วนเส้นทาง สิบสาม กิโลเมตรที่จะเกิดภาพประวัติศาสตร์ของชาวสกลนครขึ้นในช่วงค่ำวันพรุ่งนี้
เพื่อให้เห็นภาพรวมแห่งความจงรักภักดีนะคะที่ชาวสกลนครจะร่วมกันจุดเทียนแสดงความอาลัย
ถวายแด่ในหลวงราชการที่เก้าและรำลึกเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเขตสามจนถึงพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ล้วนแล้วแต่เป็นเส้นทางที่มีความสำคัญค่ะ
โดยบริเวณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำเขตสามเป็นจุดที่ประทับและมีพระราชดำรัสแรกแก่ประสบกนิกรชาวสกลนคร
เฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทเป็นจำนวนมาก
ซึ่งแถวของประชาชนนะคะจะทอดยาวไปตามถนนสุขเกษมไปจนถึงสี่แยกบายพาสกาฬสินธุ์มุ่งหน้าถนนสกลนครกาฬสินธุ์ค่ะ
จนกระทั่งถึงหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศ
ขณะที่ประชาชนอีกส่วนหนึ่งนะคะก็จะจุดเทียนเชื่อมต่อ
จากหน้าพระตำหนักภูพานราชนิเวศยาวไปจนสิ้นสุดที่โค้งปิ้งงูค่ะ
จากการบินสำรวจเส้นทางโดยเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินตำรวจจังหวัดขอนแก่น
พบว่าตลอด สิบสาม กิโลเมตรที่จัดกิจกรรม
เจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมจุดจอดรถไว้หลายจุด
เพราะคาดว่าจะมีประชาชนจาก สิบแปด อำเภอเข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งแสนสามหมื่น คนค่ะ
สำหรับจังหวัดสกลนครนะคะนับว่าเป็นจังหวัดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เสด็จพระราชดำเนินไปเยี่ยมประสบกรณิกรและประกอบพระราชกรณียกิจ
บำบัดทุกข์บำรุงสุขหลายครั้งหลายคราตั้งแต่ปี สองพันสี่
ผ่านมาแล้วกว่า หกสิบเอ็ด ปีค่ะ ทรงเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่ถึง หนึ่งร้อยเก้า ครั้ง
นำมาซึ่งความปลื้มปิติอยู่ในใจของชาวสกลนครไม่เสื่อมคลายค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่จะมีขึ้นในเช้าวันพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนั้น
เดี๋ยวจะมาพูดคุยกับท่านนายอำเภอค่ะ
ท่านนายอำเภอคะอยากพูดคุยถึงกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ครับพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ หกสิบเอ็ด ปีที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า
เสด็จสกลนครครั้งแรก โดยอำเภอสว่างแดนดินเป็นจุดแรกที่พระองค์ได้เสด็จมา
เมื่อเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
พรุ่งนี้เช้าเรามีกิจกรรมที่นี่เพื่อน้อมรำลึกถึงพระองค์และเป็นการถวายอาลัย
เราจะ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรที่บริเวณสนามกีฬาแห่งนี้ โดยนิมนต์พระจำนวน หนึ่งร้อยเก้า รูป
รูปมาจากจำนวนครั้งที่พระองค์เสด็จในพื้นที่จังหวัดสกลนครเรา
โดยจะมีประชาชนที่จะร่วมในวันพรุ่งนี้ไม่ไม่น้อยกว่า สามหมื่น คน
จากนั้นช่วงสายเวลาเก้านาฬิกาสี่สิบนาที
เราจะมีการแปลอักษรจากนักเรียนนักศึกษาและพี่น้องประชาชนในพื้นที่
แปลคำว่าเลขเก้าและก็ปฐมยาตราสกลนคร
เพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องในเขตอำเภอสว่างแดนดินอำเภอสองดาว
อำเภอเจริญศิลป์และอำเภอใกล้เคียงได้มาร่วมกิจกรรมกับพวกเราในวันพรุ่งนี้ครับ
แล้วในส่วนของภาพรวมการจัดกิจกรรมแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ทางจังหวัดเองมีความพร้อมมากน้อยแค่ไหนคะ
ณวันนี้จังหวัดสกลนครมีความพร้อมทั้งภาคราชการทั้งประชาชน
จากการประเมินสถานการณ์วันนี้เชื่อมั่นว่าวันพรุ่งนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
จะมีประชาชนเข้าร่วมไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ประชาชนทุกหมู่บ้าน ทุกตำบล ทุกอำเภอ ต่างใจจดจ่อ
จะไปร่วมจุดเทียนเพื่อส่งพระองค์ท่านณตำหนักภูพาน

ผมเชื่อมั่นว่าการแสดงพลังความจงรักภักดีครั้งนี้
จะเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังโดยผ่านแสงเทียน
เชื่อมั่นว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่คนสกลนครจะรวมใจให้เป็นหนึ่งเดียว
ไม่มีครั้งใดในประวัติศาสตร์สกลนครที่ผู้คนพี่น้องประชาชน
จะรวมใจเป็นหนึ่งเดียวเฉกเช่นงานวันพรุ่งนี้
นี่เป็นเครื่องการันตีได้ว่าพระองค์ท่านยังอยู่ในหัวใจชาวสกลนครตลอดไปชั่วนิจนิรันดร์ครับ
อย่างที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้บอกไปคุณผู้ชมคะวันพรุ่งนี้ค่ะในค่ำคืนวันพรุ่งนี้นะคะ
ความสว่างสวัยจากแสงเทียนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น เล่มจะถูกจุดขึ้นจากใจของพี่น้องชาวสกลนครนะคะ
เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีที่พวกเขามีต่อในหลวงราชการที่เก้าค่ะ
ทางไทยรัฐทีวีเองก็จะยังคงติดตามกิจกรรมนี้อย่างต่อเนื่องติดตามได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ
อรพันธ์ขันทองคำรายงานจากจังหวัดสกลนครค่ะ